บรรทุกปลาป่นมาเต็มคันเลย

แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งนี้ค่ะ
นี่ค่ะมาแล้วลูกศรสีแดงนะคะ

ไฟแดงพอดีคันอื่นเขาก็จอดติดไฟแดงไง

สองคันค่ะ ถูกรวบตึงเลยสองคันนะคะ
คันแรกเนี่ยเป็นรถกระบะมีคอก
ที่สองเป็นรถเก๋งค่ะนี่ค่ะโอ้โห

ตรงนี้ก็คือสามแยกไฟแดงลิโพขาเข้า
ขาเข้าเมืองบนถนนสายนครศรีธรรมราชสุราชธานี
นะคะเหตุการณ์นี่นี่เป็นภาพหลังเกิดเหตุนะคะ
ทีนี้ไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสรุปแล้วรถเสียหายสี่คัน
มีคนเจ็บทั้งหมดสองคนด้วยกัน
รถบรรทุกสิบล้อคุณผู้ชมสภาพด้านหน้าเนี่ยพังยับเลยนะคะ
ส่วนเก๋งก็เสียหายทั้งคันเหมือนกัน
รถกระบะมีคอกพลิกตะแคงเสียหาย
ผักแล้วก็พริกที่บรรทุกมาเทกระจาดเลยค่ะ

ทีนี้ต้องมีการประสานรถกระบะอีกคันหนึ่งเนี่ย
ขนผักแล้วก็พลิกออกไปเพื่อเคลียร์พื้นที่นะคะ
คุณสสิพงศ์คนขับรถบรรทุกสิบล้อ

เล่าบอกว่าขับรถบรรทุกปลาป่นมาเต็มคัน
ออกมาจากอำเภอขนอม จะไปส่งลูกค้าที่ปากพนัง นาทีนั้นนี่เราพยายาม
ขับมาได้สักประมาณหกสิบกิโลเมตร

ความเร็วเขาก็บอกว่าไม่เยอะนะหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
จังหวะนี้เนี่ยเกิดเบรกแตกหยุดไม่ได้นะคะ
ก็เลยกลายเป็นอุบัติเหตุดังกล่าว
ส่วนคนขับรถกระบะที่มีข้อคุณนัทพลบอกว่า
ขับรถบรรทุกพริกมาจากจังหวัดอุบลราชธานี
จะไปส่งลูกค้าที่ตลาดหัวอิดที่ตัวเมืองนครศรีธรรมราช

แล้วปรากฏว่าจู่ก็ถูกชนท้ายอย่างแรงเลยนะคะ
ตอนนั้นตกใจมากไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริง
แกเล่าบอกว่ามันมีรางบอกเหตุด้วย
ตลอดทางที่ขับรถมาจากอุบลนะคะ
มันเกิดเหตุการณ์แปลกเช่น

ยางรถระเบิดที่จังหวัดสระบุรี

จนกระทั่งมาเจอเหตุการณ์รถบรรทุกชนท้ายแบบนี้
แต่เชื่อว่าที่รอดมาได้
เป็นเพราะพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วมาช่วย

คุณนัทธพลบอกว่าเขาเอาฟันของพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย

นี่แหละค่ะก็เลยเชื่อว่าพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว

กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะคะ